เหตุเกิดบนรถเมย์มีกล้องจากรถเมย์เนี่ยจับภาพไว้ได้เลยเนี่ย เตือนภัยรถเมย์ปิดประตูหนีบขาผู้โดยสารที่กำลังลง ล้มแต่ช่วงจังหวะนั้นมันเป็นช่วงวุ่นวายแล้ว ค่ะ อ้อ

ก็เลยเดินสวนกันได้แต่พี่คนนี้เขาก็ตัวใหญ่หน่อย ใช่
แล้วก็มีคำถามว่าเอ้าแล้วคนขับรถเมย์หรือพนักงานเนี่ย
ทำไมกดปุ่มปิดประตูเร็วจัง นั่นน่ะสิ มันก็เลยไปหนีบขาพี่เขา
แล้วทำให้ล้มแบบนั้นนะครับนี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตอนแรกเราดูคลิปนะนึกว่าเป็นเมืองจีน เออนึกว่าต่างประเทศ
บ้านเรานี่แหละห้ามยืน ใช่ครับบ้านเรารถเมษายห้าห้าสี่
รังสิตสุวรรณภูมินะฮะก็ขณะขับรถมาถึงป้ายรถเมย
ตรงมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครเขตบางเขนเนี่ยนะครับก็อย่างที่เห็นเลย
ผู้โดยสารกำลังลงผู้โดยสารอีกฝั่งก็รีบเดินขึ้น
ประตูก็ปิดเร็วนะครับอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นตอนสามทุ่มห้าสิบของคืน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับซึ่งทางเพจ เฟซบุ๊ก นะฮะ
แล้วก็เอามาเตือนภัยกันตั้งข้อสังเกตบอกว่าโดยปกติแล้ว
รถเมย์รุ่นใหม่มักมีเซ็นเซอร์กันประตูหนีบ
เวลามีอะไรก็ขัดประตูประตูจะเด้งเปิดออกมา
คือถ้ามีคนยังลงไปไม่หมดประตูมันต้องเด้งเปิดไงคุณ
แต่จากในคลิปประตูมันไม่เด้งเปิดเลย
มันจะหนีบปิดอย่างเดียวเลยนะครับหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแน่นอนนะฮะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะครับแล้วก็หลายคนถามไปถึง
พนักงานบนรถเมย์ใครที่มีหน้าที่ในการกดประตูน่าจะเป็นคนขับเนี่ยนะฮะ
ทำไมกดเร็วจังมันมีวิธียังไงนะเราอยากรู้

จะมีกระจกที่มองเฉพาะประตูตรงนี้นะครับ
ผู้ประกอบการรถร่วมบขศสายนี้นะฮะ
บอกว่าบริษัทไม่ได้เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางผู้บริหารได้เดินทางเข้าไปพบผู้โดยสารและก็ญาติ
เพื่อสอบถามอาการบาดเจ็บแล้วนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าจะดูแลผู้บาดเจ็บให้ดีที่สุด
ขณะนี้บริษัทอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล
และจะพิจารณาลงโทษผู้มีส่วนทำให้เกิดเหตุการณ์ต่อไป
แล้วก็ต้องนอกจากลงโทษคนแล้วนะ

ตัวเซ็นเซอร์มันควรจะต้องเปิดออกได้นะฮะ
เวลาที่ รถเมย์มันกำลังจะปิดหรือว่าเราก็ไม่รู้นะ
อันนี้ผมไม่รู้ว่าอุปกรณ์ประตูของรถเมย์มันจะมีเซ็นเซอร์ได้หรือเปล่า
เพราะไม่งั้นถ้าแบบว่าคนจะขึ้นจะลงมันจะปิดไม่ได้สักทีไง